คดีที่ภรรยาออกมาร้องก่อนหน้านี้
กรณีที่สามีของเธอถูกตั้งข้อหาไม่เป็นธรรม

สามีเธอมีอาชีพขับรถรับจ้าง
แล้วก็ไปรับจ้างขนส้มไปทิ้ง
ทีนี้ไปเจอห่อยาบ้าเนี่ยห่อห่อหนึ่งอยู่ปนอยู่ในส้ม
แกะออกมาเป็นยาบ้าห้าหมื่นกว่าเม็ด
ก็เลยไปแจ้งตำรวจนะคะบอกว่ามียาเสพติดอยู่ในรถ
ตำรวจกลับแจ้งข้อหาสามีของเธอ
ว่าร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครอง
เธอก็เลยไปวันนี้ไปร้องต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้แล้ว
ว่าสามีของเธอถูกตั้งข้อหาได้อย่างไร
ทั้งที่เป็นคนไปแจ้งตำรวจว่าเจอ ยาบ้า อยู่ในรถ อืมนั่นสิ
บริสุทธิ์ใจไปแจ้งความนะโดนจับดูสิ
ใช่แล้วนะคะวันนี้นางสาวกรยากรชนพิทักษ์
พร้อมทนายความเดินทางไปยื่นหนังสือ
ถึงพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเพื่อร้องขอความเป็นธรรม
กรณีนายพิชิตเชิดธรรมสามี
ถูกตำรวจภูทรคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีจับกลุ่ม
ดำเนินคดีข้อหาร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครอง

นางสาวกรยากรกล่าวว่าสืบเนื่องจากนายพิชิตเชิดธรรมสามีของเธอได้รับจ้างจากนายปองพลสวัสดิ์ทัศน์
ซึ่งเป็นนายจ้างว่าให้ขับรถขนส้มไปทิ้งเนี่ยห่อนี้คุณผู้ชมรวมอยู่ในส้มที่จะเอาไปทิ้ง
บริเวณซอยเทพกุญชรสิบในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
แต่ปรากฏว่าพบยาบ้าจำนวน ห้าหมื่นสองพัน เม็ดซุกซ่อนอยู่ในรังส้ม
สามีของเธอก็โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจสภคลองหลวงให้มาช่วยตรวจสอบ
แต่ตำรวจกลับแจ้งความดำเนินคดีกับสามีของเธอ
ในข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้า
ก่อนจะขยายผลจับกุมนายสมศักดิ์หทัยทัศน์ซึ่งรับสารภาพว่าเป็นเจ้าของยาเสพติด
อีกทั้งนายสมศักดิ์ก็ไม่ได้ซัดทอดถึงนายพิชิตว่ามีส่วนรู้เห็นหรือว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แล้วก็สงสัยว่าเหตุใดทำไมตำรวจจึงแจ้งความดำเนินคดีกับสามีของเธอ
ส่วนทางด้านของนายวรกรพงธนากุลทนายความก็บอกกับทีมข่าวให้ฟังค่ะว่า
ที่รับอาสามาช่วยคดีนี้เนื่องจากเห็นใจที่ครอบครัวของผู้เสียหายต้องมาเดือดร้อน
ทั้งๆที่เป็นเรื่องจากความผิดพลาดของตำรวจ
ซึ่งจะเห็นได้ว่านายพิชิตนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์
และยังเป็นพลเมืองดีที่ร่วมโทรแจ้งตำรวจให้ทราบว่าพบยาเสพติด
แต่ทำไมผู้บริสุทธิ์กลับกลายเป็นผู้ต้องหาได้ซึ่งมันไม่ยุติธรรม
ปัจจุบันนะคะนายพิชิตเนี่ยถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำธัญบุรี
ตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมานับเป็นเวลานานเกือบหนึ่งเดือนแล้ว
เนื่องจากว่าไม่มีเงินประกันตัวเพราะว่ามีฐานะยากจน
ทำให้ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็มีบุตรที่ต้องรับผิดชอบอีกสองคน
จึงอยากร้องขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวที่ตกเป็นแพ้
คดีที่ตัวเองไม่ได้ก่อแล้วก็ไม่มีส่วนรู้เห็น
ล่าสุดทางตำรวจก็รับปากนะคะว่าจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนหาข้อเท็จจริง
และจะเร่งรัดพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ